มาถึงสายหวานขนาดนี้แล้วก็ไปให้สุดนะคะมาพูดถึงขนมหวานขนมไทยอีกอย่างหนึ่งคือลูกชุบ

เราก็จะนึกถึงลูกชุบที่ปั้นเป็นผลไม้แตงโมมะม่วงส้มมะละกอก็แล้ว
แต่แต่จะบอกว่าร้านนี้มีความพิเศษคือเขาปั้นลูกชุบเนี่ยเป็นเหมือนเมนูของข้าว
เป็นพวกน้ำพริกกะปิปลาทูเป็นผักก็มีคุณคือมันเก๋มาก

เห็นไหมคุณคะคือถ้าแบบมองไกลเผินไม่บอกนี่กูไม่รู้นะ

เป็นลูกชุบทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ

แน่ใจค่ะแน่ใจ แน่ใจ ร้อย เปอร์เซ็นต์เลย ค่ะ น้ำพริก กะปิก็ มี

ที่มาที่ไปเนี่ยนะคะเราไปคุยกับนายปิยศักดิ์อนันตรัฐค่ะ

เล่าให้ฟังบอกว่าที่บ้านของคุณปิยศักดิ์เองเนี่ยทำขนมไทยมาตั้งแต่ต้นตระกูลมาเลยค่ะ
โดยเปิดสาขาแรกอยู่ที่อ่างศิลาชนบุรี
โดยพี่ชายของคุณคชานี่นะคะ
เป็นคนริเริ่มทำลูกชุบเป็นรูปทรงต่าง
แล้วก็เปิดสอนให้กับคนที่สนใจมาเรียนด้วยนะคะ
แล้วก็ต่อมาขยายสาขามาที่จังหวัดขอนแก่น
เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เอง
ปรากฏว่าก็มีคนตอบรับดีมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะลูกค้าให้ความสนใจ
เพราะว่าลูกชุบที่เราคุ้นเคยเนี่ย

มันก็ธรรมดาอาจจะลูกใหญ่หน่อยบางเจ้า
อาจจะสีแบบไม่สดไม่เข้มมาก
บางทีใส่สีชัดมากไม่กล้าทานนะ

นี่เขาปั้นเหมือนยันถ้วยตาไก่เลยอะคุณ

เป็นลูกชุบหมดทุกอย่างเนี่ยบางทีก็สับสนไง
คิดว่าเออคงจะปั้นมาแล้วมั้ง

คุณลองดูสิเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าอะไรของจริงของปลอม

มันก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นไม้เว้นไว้บ้าง
แต่ว่าดูแล้วเนี่ยโอ้โหมันไปทำให้เราเหมือนเจริญอาหารมากขึ้น
น่ารับประทานจริงนะคะ
ส่วนราคาขายค่ะก็เริ่มต้น ห้าสิบ บาท ไปจนถึง สามร้อยห้าสิบ บาท
แต่จริงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความพอใจนะจะซื้อน้อยซื้อมากกว่านี้ก็ได้นะคะครับ
แต่เราให้เห็นว่าการนำไอเดียมาต่อยอด
มาทำให้สินค้าทั่วไปมันโดดเด่นขึ้นมา
หากินเองซื้อฝากผู้อื่นเนี่ยก็ไปได้นะคะคุณผู้ชมร้านอยู่ที่ซอยคลองน้ำ
ห้างดังของขอนแก่นเขาอยู่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ครับ
แวะไปอยู่ริมถนนหน้าเมืองนะหรือว่าคุณผู้ชมนี่หาเลย
ร้านนี้เขาร้านดังเสิร์ชอินเทอร์เน็ตเจอแน่นอนนะคะ
ลูกชุบนายคชาสาขาขอนแก่นนะจ๊ะหน้าตา น่ารับทาน ยิ่งนัก เนี่ย อุ๊ยคือน่า ทานมากใช่
อันนี้เหมือนเป็นอะไรนะกล้วยไข่เชื่อมหมูสะเต๊ะกับทอดมันก็มี
บ้านผมเรียก ดีไม่ทำข้าวสวยมาด้วยเนาะ ไม่แน่นะคุณ
แล้วเมื่อกี้เห็นเหมือนพริกน้ำปลาก็มี แตงกวาก็มาเออ
โอ้ อะไรจะขนาด นั้น ผักชีก็ไปผักชี นี่ปั้นแต่ว่า จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ ง่ายนะ
คุณ ผักชีจริง มันไม่ง่ายนะที่เราจะปั้นลูกชุบออกมาได้เหมือนขนาดนี้ ผักชีปั้นเปล่า
มันก็ต้องเป็นงานฝีมือนิดนึงแหละคุณกว่าจะลงสีกว่าจะปั้นกว่าจะ
คือใส่ใจในทุกรายละเอียดในการทำเนี่ยอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
การค้าขายมันก็ต้องมีไอเดียไงมันถึงจะแบบมีจุดเด่นมีเอกลักษณ์ ต่อไปเนี่ย
ก็คงปั้นลูกชุบเป็นหน้าคนแล้วล่ะ ทำไมครับ? ปั้นหน้าคุณเนี่ยไม่ได้นะ
ดิฉันไม่ได้พูดอะไรเลยไม่น่าพูดเลยเอาคุณผู้ชมส่งไลน์มา
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดน่ากินหิวข้าวเลย